เดี๋ยวจะมีบรรยากาศสดๆให้ดูกันด้วย
วันนี้พาไปดูที่กรุงเทพมหานคร

แม้ว่าจะไม่ได้มีการปิดถนนให้เล่นสงกรานเหมือนช่วงก่อนโควิด
แต่ริมถนนสองฝั่งเลยฮะ
ค่ะ ตรอกซอกซอยก็เล่นได้ครับ
ดูบรรยากาศที่แถวถนนสีลมกรุงเทพมหานคร

คนไทยคนต่างชาติเต็มไปหมดเลย
แล้ววันนี้อากาศในกรุงเทพก็ร้อนครับ
อุณหภูมิประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส

ร้อนแบบโอ้โหสาดน้ำฉันเถอะสาดน้ำฉันเถอะนะครับ
ไปถามนักท่องเที่ยวต่างชาติเขาบอกว่าสนุกมาก
ที่ได้กลับมาเล่นน้ำเล่นสงกรานต์อีกครั้งที่เมืองไทยนะครับ
หลังจากก่อนหน้านี้เราเจอกับโควิด สิบเก้า
ทำให้บรรยากาศสงกรานต์นั้น เงียบเหงาไปถึง สาม ปีครับ
ว่าคนแน่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันดูอบอุ่นอะ มันดูเราได้แบบเล่นน้ำกันจริง ๆ แบบมีความสุขเงี้ยค่ะ มันไม่ได้ห่างเหินอะไรกัน
รู้สึกว่าคึกคักกว่าเพราะว่าหายไปนาน
พอกลับมารู้สึกว่าทุกคนแบบคิดถึงบรรยากาศแบบนี้

มีผู้สูงอายุแล้วก็บรรดาลูกเล็กเด็กแดงนะครับ

ที่วัดป้อมรามันร่วมกันส่งน้ำพระ
ขอพรองค์ท้าเวสุวรรณพ่อปู่ชูชกเสริมสิริมงคล
แล้วก็มีการรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ครับ
สืบสารประเพณีไทยบรรยากาศก็อบอุ่นชื่นมื้นครับ
พาไปดูต่อเนื่องเลยค่ะที่จังหวัดลำพูนนะคะ

ปีนี้เทศบาลเมืองลำพูนเปิดให้เล่นน้ำกันอย่างเต็มที่
อากาศร้อนเหมือนกันแล้วก็มีปัญหาเรื่องของ
หมอกควันไฟป่าปกคลุมด้วยนะคะ
ส่วนราชการก็หวังว่าความชื้นจากการเล่นน้ำก็จะช่วยบรรเทา
นี่ค่ะก็หวังว่าเอ๊ะถ้าฝนตกก็จะยิ่งช่วยนะคะ

ชาวหนองคายชาวสปลาวนักท่องเที่ยวเป็นหมื่นเลยค่ะ

ลงจากพระอุโบสถวัดโพชัยแห่รอบพระอุโบสถ
ให้ได้ส่งน้ำกันนะคะแล้วก็ไปสาดน้ำกันต่อค่ะ
คลายร้อนกันตามสถานที่ต่างๆบรรยากาศ

นุกสนานกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในพื้นที่เป็นอย่างดี
โหยหาบรรยากาศอย่างนี้มาหลายปีแล้วนะคะ

ขยับจากหนองคายไปที่นครพนมกันหน่อยครับ
วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารครับพี่มิ้วคุณผู้ชมครับ
นี่ครับ พุทธศาสนิกชนทั้งคนไทยแล้วก็ฝั่งสปปลาวครับ
ร่วมพิธีแห่ชักรอกนำคนโทใส่น้ำอบ
ขึ้นส่งน้ำยอดพระธาตุพนมเพื่อขอพรครับ
พิธีนี้จัดขึ้นแค่ปีละครั้งเท่านั้น
ใครไม่ได้ไปร่วมพิธีสาธุอนุโมทนาบุญผ่านหน้าจอร่วมกันได้นะครับ
นี่คือภาคอีสาน สลับไปที่ภาคตะวันออกกันหน่อยครับ ค่ะ
ที่ชนบุรีครับถนนสุขุมวิท ลงหาดบางแสนถนนข้าวหลาม
ถนนบางแสนสายสองดูภาพครับคุณผู้ชมพี่มิ้วครับ
เลียบชายทะเลวันนี้รถติดมาก
คนเอารถเข้าไปเพื่อจะไปเล่นน้ำสงกรานครับ
นี่นะฮะเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยลงเล่นน้ำทะเลด้วยคลายร้อนครับ
ขณะที่สวนนงนุชพัทยาจัดงานมหาสงกรานต์ดอกไม้บาน
สวนนงนุษย์นักท่องเที่ยวไปเที่ยวชมกันเยอะมากครับ
ไปร่วมเล่นน้ำกับลูกช้างแสนรู้สนุกสนานกันทั้งงานเลยครับ
พาลงใต้นะคะไปที่ภูเก็ตค่ะ
คึกคักไม่แพ้กันเขตเทศบาลเมืองป่าตองอำเภอกระทู้
นักท่องเที่ยวไปเล่นน้ำในซอยบางลานกันเยอะมาก
รถติด ริมถนนสองฝั่งเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
คืนนี้น่าจะคึกคักมากที่สุดนะคะ
โดยเฉพาะที่บริเวณหน้าศูนย์การค้า
ที่เปิดพื้นที่ให้ทุกคนไปร่วมเล่นน้ำกันได้
แต่เป็นการเล่นน้ำแบบปลอดแอลกอฮอล์นะคะ
สุราธานีค่ะภาครัฐภาคเอกชนนำชาวบ้านนักท่องเที่ยวร่วมกิจกรรม
สืบสารงานประเพณีสงกรานต์เปิดพื้นที่สาธารณะจัดทำอุโมงค์น้ำ
มีรถฉีดน้ำรถฉีดน้ำดับเพลิงอะค่ะ
พ่นเป็นละอองน้ำไม่ได้ฉีดแรงๆนะคะ
ฉีดละอองน้ำให้เด็กนักท่องเที่ยวไปเล่นน้ำคลายร้อน

แล้วก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้คึกคักตามถนนสายหลักถนนข้าวต่าง
ข้าวสารข้าวเหนียวข้าวแช่ข้าวปุ้นนะฮะ